คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้าง
เพราะว่าตำรวจทางหลวงมหาสารคามนะครับได้มีการไล่จับรถต้องสงสัยขนยาบ้า
โดยติดตามไล่ล่าไปตามเส้นทางนะครับจนไปพบรถคันดังกล่าว
เสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำอยู่คนขับนั้นเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นภายในรถพบยาบ้ากว่า หกพัน เมตรนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจทางหลวงพยักษภูมิพิสัยและก็ตำรวจสพเมืองมหาสารคาม
พลิกคว่ำอยู่บนถนนมหาสารคามกรรมลสัย
ก็พบผู้บาดเจ็บอยู่ในรถเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุทธาเวช
แต่ท้ายที่สุดผู้บาดเจ็บนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ทราบชื่อก็คือนายพานุมาตรพันธ์สวัสดิ์อายุ สิบแปด ปี
เป็นชาวอำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธร
จากการตรวจค้นภายในรถเจ้าหน้าที่พบยาบ้าประมาณ หกพันแปดร้อย เม็ดนะครับ
ก่อนหน้านี้ตำรวจทางหลวงพยักษภูมิพิสัย
ได้แจ้งให้ตำรวจสพเมืองมหาสารคาม
สกัดจับรถต้องสงสัยหลบหนีจุดสกัดตำรวจทางหลวง
แล้วก็ขับวนหนีอยู่ในตัวเมือง
จากนั้นก็หลบหนีไปทางจังหวัดกาลสิน
ที่กำลังขยายถนนเป็นสี่เลน
ซึ่งถนนมีแต่ดินลูกรังแล้วก็เป็นพื้นที่ต่างระดับ
ประกอบกับน่าจะไม่ชำนาญเส้นทางและความมืด
ทำให้คนขับรถที่ขนยาเสพติดรายนี้
ประสบอุบัติเหตุจนตัวเองนั้นเสียชีวิต
ตำรวจทางหลวงพยักษภูมิพิสัยเปิดเผยครับว่า
ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งว่าจะมีการลำเลียงยาบ้า
มาจากจังหวัดมุกดาหารแล้วก็จะผ่านเส้นทางดังกล่าว
เพื่อเข้าไปในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ทางตำรวจเองจึงตั้งด่านสกัดจับ
กระทั่งรถต้องสงสัยขับมาพร้อมกับรถจักรยานยนต์

ทันทีที่เห็นจุดตรวจคนขับก็กลับรถแล้วก็หลบหนี
ตำรวจทางหลวงก็ขับรถไล่ติดตามและวิทยุ
ขอให้ตำรวจสพเมืองมหาสารคามช่วยกันสกัดจับ
กระทั่งมาพบว่าเกิดอุบัติเหตุและคนขับรถเสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดของกลางทั้งหมด
นำส่งสพเมืองมหาสารคาม
เพื่อขยายผลถึงเครือข่ายค้ายาบ้านี้ต่อไปนะครับ